เคยสิคุณแล้วก็รู้สึกว่าแพงด้วยสิ
กิโลกรัมละประมาณ สองหมื่น บาท
ในนี้เฉพาะผลิตในประเทศไทยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดคนไทยนี่คิดได้แล้ว

ราคาแพงที่สุดในโลกไปแล้วนะคะตอนนี้
ซึ่งคนที่ทำนี่เขาบอกว่าอยากจะหาเงินไปช่วยช้างเร่ร่อน
แล้วก็ไปช่วยช้างที่ถูกทารุณกรรมด้วย
แต่ผมอยากจะสูดกลิ่นนะว่าหอมขนาดไหน
ไม่เขาบอกกาแฟขี้ชะมดก็หอมมากแล้วนะ
กาแฟขี้ช้างอาจจะหอมยิ่งกว่า
เขาบอกว่าการผ่านกระบวนการที่อยู่ในลำไส้จะทำให้กาแฟได้ขมน้อยลง
นายสารวุฒิบวรวัฒนางกูลนะคะเป็นเจ้าของกาแฟขี้ช้าง
บอกว่าจุดเริ่มต้นการผลิตนี่บอกว่าต้องการช่วยเหลือช้างก่อนเลย
แล้วก็ช้างที่ถูกทารุณกรรมก็มีเยอะช้างเร่ร่อนก็มีเยอะ ค่ะ ครับ
ที่ขณะนี้เลี้ยงไว้ที่มหาสารคามตอนนี้ก็มีอยู่ สิบห้า ตัวแล้วนะคะ
เชือกแล้วนะคะสำหรับช้างที่เลี้ยงไว้นะคะ
ซึ่งรายได้จากการจำหน่ายกาแฟจะนำมาเลี้ยงดูช้างที่มีอยู่นี่แหละ
ให้รอดปลอดภัยจากการถูกทำร้ายแล้วก็มีที่อยู่ที่ดีนะคะ
นายสารวุฒิบอกว่าก่อนหน้านี้ทราบข่าวว่ามีการผลิตกาแฟขี้ช้าง
ก็เลยทดลองโดยได้รับการสนับสนุนจากภาควิชาจุลชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ก็เลยเริ่มผลิตโดยการใช้ช้างกินเมล็ดกาแฟพันธุ์อาราบิก้า
คัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้วก็ขับถ่ายออกมา
ซึ่งเอ็นไซด์ในกระบวนการย่อยอาหารนี่นะคะ
จะทำให้โปรตีนในเมล็ดกาแฟที่มีคุณสมบัติทำให้เกิดรสขม
แตกตัวกลายเป็นโมลิกุลขนาดเล็ก
โปรตีนถูกสลายให้ลดลงความขมเขาก็เลยลดลงไปนะคะ
ขั้นตอนในการทำกาแฟขี้ช้าง
เมื่อช้างนั้นถ่ายออกมาควานช้างก็จะนำไปตากแห้งก่อนนะ
จากนั้นก็นำไปผ่านกระบวนการแล้วก็คัดแยกต่าง

บางคนอาจจะสงสัยแล้วก็มีความกังวล

ขณะที่กาแฟขี้ช้างตอนนี้ดังไปทั่วโลกแล้วนะคะ

ก็คือที่ประเทศไทยจากช้างไทยเท่านั้น
ที่สำคัญตอนนี้แพงที่สุดในโลกแล้วนะคะ
กิโลกรัมละสี่หมื่นบาท
ซึ่งกาแฟหนึ่งกิโลกรัมจะมีเมล็ดกาแฟประมาณหนึ่งหมื่นเมล็ด
ซึ่งจากเมล็ดกาแฟกว่า สามสิบสาม กิโลกรัม
เมื่อผ่านกระบวนการย่อยแล้วก็คัดแยกแล้ว
จะได้กาแฟขี้ช้างเพียงหนึ่งกิโลกรัม
คือเขากินไป สามสิบสาม กิโลกรัมออกมา หนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้น
ก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้มีราคาแพงนะคะ
จึงเป็นที่มานี่แหละถูกต้องแล้ว

กาแฟขี้ช้างจากคนไทยและช้างไทยค่ะ อ่าถ้า
ถ้าเป็นชื่อภาษาสากลหน่อย
เดี๋ยวขอดูก่อน ลืม
เอาชนะกาแฟขี้ชะมดของอินโดนีเซียไปได้
เพราะว่ากาแฟขี้ชะมดเขาบอกว่าประมาณกิโลละ หกร้อยถึงเจ็ด
ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ
แต่ว่ากาแฟขี้ชะมดก็ประมาณ สามหมื่นสี่พัน บาท
ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ

ส่วนเขาบอกขั้นตอนเนี่ยนะฮะก็นี่แหละครับ

คัดเลือกพันธุ์อาราบิก้า
คือจะต้องเริ่มจากที่จุดที่ดีก่อน
ให้เขาบอกว่าปลูกบนความสูง หนึ่งพันห้าร้อย
ความสูงมีผลต่อรสของเมล็ดกาแฟ
ให้ช้างกินรอช้างขับถ่าย

ในเช้าเอาไปตากแห้งนิดหนึ่งนะครับ
แล้วก็ไปผ่านกระบวนการคัดแยก

คือมีกระบวนการนะคะเลยทำให้กาแฟขี้ช้าง
จากประเทศไทยนี่มีราคาแพงครับ